ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพจิตของเด็กเนี่ย
หลายคนตอนนี้ยังคงต้องเรียนออนไลน์ อ่าใช่ค่ะ
แล้วคือยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยความสนใจที่จะเรียนหน้าจอเนี่ย
มันค่อนข้างยากลำบาก จำกัดเขาอยู่ได้แป๊บเดียว
เดียวก็ไม่สนใจแล้วทีนี้แน่นอนค่ะ
เป็นภาระหนักของคุณครูนะคะในการที่จะสอนออนไลน์ยังไง
ให้เกิดความน่าสนใจเหมือนกับเนี่ย
ครูในจังหวัดมหาสารคามเขากลัวเด็กจะง่วง
แต่งตัวก็ต้องไม่ธรรมดาค่ะแฟนซีสร้างสีสันปนฮา
แต่ว่าก็ต้องแฝงสาระความรู้ให้เด็กได้ประโยชน์ไปในตัวด้วยนะคะ
จะแฟนซีขนาดไหนไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ศาลที่อยู่ในหมู่บ้านล่ะคะครูเป็นประเภทของอำนาจแบบไหนอ่า
อำนาจแบบไหนสุดยอดมากเลยปรบมือให้กับคำถามนี้
ใครมีคำอธิบายที่มีเหตุผลมีหลักการ
แล้วใครมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนในห้อง
ใครตอบคำถามถูกเยอะที่สุดมีส่วนร่วมเยอะที่สุด
ใครมีความสร้างสรรค์ในห้องครูให้ชั่วโมงเน็ตฟรีเลย
อ่าเติมเน็ตให้ฟรีเลยหนึ่งวันเต็มๆอ่าจัดไป
ลดแรกแจกแถมเลยตอนแรกที่ดิฉันยังไม่ได้ยินเสียงเขาพูดเนี่ย
ดิฉันยังสงสัยอยู่ว่าสอนวิชาอะไรนะ

ค่ะนี่เป็นโมเมนต์ที่ใครเห็นเขาก็ต้องขำอะ
คุณครูคนนี้นะคะเป็นคุณครูโรงเรียนโคกก่อพิทยาคมจังหวัดมหาสารคาม
จัดเต็มมากจริงแต่งชุดแฟนซีสอนนักเรียนทางออนไลน์เป็นวันแรก
รวมเนี่ยสามวิชาที่สอนก็คือนาฏศิลป์พระพุทธศาสนา และวิชาภาษาอังกฤษนะคะ
ก็แน่นอนว่าทั้งดึงดูดความสนใจแล้วก็ยังแฝงสาระความรู้ด้วยนะคะ
เด็กนักเรียนจะได้ไม่ง่วงหายเครียดกับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
โดยโรงเรียนแห่งนี้เป็นหนึ่งในยี่สิบแห่งที่ถูกสั่งปิดเรียน
เพราะว่าเป็นพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ
เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์มิติใหม่มันต้องไม่ธรรมดา
และผลตอบรับก็ดีมากทั้งจากเด็กและผู้ปกครองนะคะ
ดูทั้งสามท่านจัดเต็มทั้งสามท่านเลย
วันนี้มาไขเก็บความรู้ให้กับนักเรียนว่าทำไมนางรำในสมัยก่อนนะฮะ
ทำไมต้องทาหน้าขาวแล้วก็ทำไมต้องมีปากแดง

เขาบอกว่าเก็บความรู้ที่เป็นความรู้ก็สนุกได้เหมือนกัน
ใช่ครับ เรานำเกร็ดความรู้เล็ก ๆ น้อยๆนะครับใช่ใช่
เพราะว่าทำอย่างไรนะครับ
เด็กนักเรียนจะไม่เบื่อจะไม่เซ็งในคาบเรียน
ทำอย่างไรจะดึงดูดเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนกับเราให้ได้มากที่สุด
ดูจากคอสตูมก็รู้นะว่าคนไหนนาตสินคนไหนพุทธศาสนา

แต่อันนี้อันนี้ที่กรุงเทพนี่เองคุณครูโรงเรียนอนุบาลเด่นล่า

ไม่ต้องแต่งตัวแต่ใส่หน้ากากเป็นคอสเพลย์นะคะ
เพื่อสอนเด็กอนุบาลก็มีภาพยนตร์การ์ตูนชื่อดังที่เขาเอามาใช้เนี่ยค่ะ
แต่เหมือนกับใช้ตัวสติ๊กเกอร์เข้ามาช่วย จับใบหน้าคุณครูอะไรอย่างนี้นะคะ
มีพระฤษีตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีก็มี
มีดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนี่เด็กชอบมากมาเกือบครบทีมเนี่ยนะคะ
แล้วก็ยังมีการใช้ตัวการ์ตูนรูปสัตว์น่ารักเนี่ยมาเรียกรอยยิ้ม
เรียกเสียงหัวเราะให้กับเด็กจะได้สนใจเรียน
อย่างที่บอกเด็กเล็กเนี่ยสมาธิแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
นอกจากนี้คุณครูยังต้องใส่ชุดอาชีพในฝันอย่างคุณหมอตำรวจทหารพนักงานทำความสะอาด
พ่อครัวแม่ครัวชาวไร่ชาวนา มอเตอร์ไซค์รับจ้างไรเดอร์ พนักงานรับส่งอาหารคือมากันครบ
สร้างแรงจูงใจค่ะให้นักเรียนสนใจว่าเอออาชีพแต่ละอาชีพเป็นยังไง
เรียนกันทั้งวันได้ไม่เบื่อนะคะซึ่งตัวนักเรียนเองครูเขาก็ไม่ได้จำกัดไง
อยากสวมชุดอะไรมาเรียนก็สวม อะ อันนี้ดาบพิฆาตอสูร นะคะ ก็แต่งตัวมานะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ แล้วเด็กมี ความสุข ใช่
เรียกว่าจินตนาการความรู้ไม่จำกัดแค่ในห้องเรียนค่ะ มิติใหม่แห่งการเรียนของเมืองไทย
ใช่นะคะแล้วก็ไม่ใช่เห็นใจเด็กอย่างเดียวเอาจริงเห็นภาพนี้แล้วเห็นใจคุณครูด้วย
เพราะคุณครูเองก็ต้องเตรียมเรื่องการเรียนการสอนการใช้คลิปการใช้คอมพิวเตอร์ใช่
การเรียนออนไลน์ผู้ปกครองต้องมีส่วนร่วมอย่างมากเลยค่ะ